คุณผู้ชมมันเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นที่อายุทยา
เพราะว่ามีชาวบ้านไปจอดรถอยู่ข้างป่าต้นทูบ

แล้วทีนี้ชาวบ้านเขาได้ยินเสียงเหมือนเด็กร้อง

เขาเลยมีเด็กร้องอยู่ในป่าต้นทูบตรงนั้นหรือเปล่า

และปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็ระดมกำลังในการที่จะออกตามหา
ตามเสียงของเด็กที่ชาวบ้านบอกด้วย

ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ตรงป่าต้นทูบไม่เห็นเด็กนะ
แต่ได้ยินเสียงของเด็กร้องฟังกันนะฮะ

คล้ายฮะคล้ายเสียงเด็กทารกเลย

ก็เลยทำอะไรฮะปลาหินเครื่องเข้าไปในป่าต้นทูบ
เพราะว่าเขาไม่กล้าลุยเข้าไปดูหรอก

เขาก็ลองปลาหินดูปลาไปตั้งหลายครั้ง
เสียงเด็กก็เหมือนยังดังขึ้นไปเรื่อยเลยนะฮะ
ทีนี้ครับเขามีการโพสต์คลิปนี้
ว่ามีเด็กมีได้ยินเสียง
เด็กจะอยู่ในป่าต้นทูบอันนี้หรือเปล่า
หรือใครเอาเด็กไปทิ้งไว้ในนี้หรือเปล่า
มีการแจ้งกู้ภัยให้เข้ามาตรวจสอบ
คุณผู้ชมท้ายที่สุดนะฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานก็เข้ามาบุกพื้นที่ตรงนี้เลย

พื้นที่กว้างประมาณตั้งหนึ่งไร่นะคุณข้างหมู่บ้านจัดสรรในอำเภอบางปะอินจังหวัด
นครศรีอยุธยานะครับป่าต้นพูบเนี่ยเป็นแหล่งเป็นแอ่งน้ำแล้วก็บางจุดน้ำลึกสูงเกือบเอวเจ้าหน้าที่กู้ภัยระดมกำลังเท่าไหร่รู้ไหมคุณครึ่งร้อยอะห้าสิบนายค่ะโอ้
ใช้มีดไล่ฟันต้นทูบทิ้งก่อน
เพื่อจะค้นหาเด็กนะครับ

คุณพรชัยเดินทางมาที่จุดตรงนี้

เขาได้ยินเสียงของเด็กชัดเจนและเป็นจุดที่ถ่ายคลิป
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าตอนช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ผมนำรถมาจอดแถวนี้ผมลงจากรถ
ผมได้ยินเสียงคล้ายเด็กร้องร้องเสียงดังด้วย
ตอนนั้นผมไม่แน่ใจผมหยิบก้อนหินคว่างเข้าไป
คว่างเข้าไปหลายก้อนก็ยังคงมีเสียงร้องของเด็ก
ดังออกมาไม่หยุดถามว่าผมกล้าเข้าไปไหม
ผมไม่กล้าหรอกครับผมก็ได้แต่ถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ เราได้เดินลุยเข้าไปดูไหม ไม่ไม่ไม่ไม่เข้าไปดูแค่เฟี้ยงก้อนหินไปเพราะผมเฟี้ยงก่อนแล้วสามครั้ง ก็เสียงก็ไม่เงียบผมก็เฟี้ยง
ก็ยังร้องอีก จบคลิปผมก็ แต่ตอนที่พี่อยู่ไม่มีใครอยู่ ไม่ไม่ไม่ผมคนเดียว พอจบคลิปผมก็ขึ้นรถไปรับลูกผมที่โรงเรียน เสียงมัน กล้อง
นี่เนี่ยเริ่มถ่ายไปตรงนี้
เสียงที่มันดังออกมาจากตรงนี้เลยใช่ไหม ตรงนี้เลย

ระดมพลครึ่งร้อยในการค้นหาก็เริ่มตั้งแต่หกโมงเย็น

กระทั่งช่วงประมาณสามทุ่มนะครับ

แต่ตอนนั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งลักษณะคล้ายร่างทรงนะคุณ
เดินมาหากลุ่มเจ้าหน้าที่กู้ภัย
พร้อมกับถือผ้าขนหนูสีชมพูลายการ์ตูนมาด้วย

เจ้าหน้าที่ก็งงก็ถามว่าผ้าขนหนูอะไร
ทำไมถือมาแบบนี้นะครับผู้หญิงคนนี้เล่าให้ฟัง
บอกว่าเธอเดินมาดูจุดเกิดเหตุตั้งแต่ช่วงค่ำแล้วล่ะ
จากนั้นเธอไปนั่งทับผ้าขนหนูผืนนี้
คือผ้าสีชมพูลายการ์ตูนซึ่งมันตกอยู่ใต้ต้นไม้
เชื่อว่าเป็นผ้าที่ใช้ห่อตัวเด็กมานะครับ
เนื่องจากเธอบอกว่าตัวเธอคือเธอมีจิตสัมผัส
บอกแบบนี้ เธอมีจิตสัมผัสนะครับ
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเธอฝันว่ามีคนตาย
แล้วก็พอได้เห็นคลิปได้เห็นโพสต์
ว่ามีคนมาได้ยินเสียงเด็กร้องตรงนี้
เธอก็ว่าเอ๊ะ หรือว่าสิ่งที่เธอฝันสิ่งที่จิตสัมผัสได้
สิ่งที่อยู่เธอไปนั่งทับผ้าขนหนูสีชมพู
มันเกี่ยวพันกับเด็กคนนี้

โอ้โหจุดทูปสามสิบหกดอก
เพื่อขอขมาเจ้าที่เท่าทางให้เปิดทางตามความเชื่อ

เวลาจะทำอะไรต้องมีพิธีในการเปิดทาง

เพื่อที่จะหาให้เจอนะครับ
มานั่งตรงนี้แล้วดันมีผ้าคุณหนูวางตรงนี้พอดี
ยังใหม่อยู่ด้วยนะ ใช่ค่ะใช่

ว่าน่าจะแถวนี้อะพี่ ยังไม่เจอ

ให้เจอนะฮะ

แต่ทีนี้เรื่องทางวิทยาศาสตร์นี่ก็ต้องดูด้วยเหมือนกันนะ

วิทยาศาสตร์ บางคน ก็เอ๊ะเอาคลิปมาฟังหน่อยสิผืนไหนผืน เนี้ยเหรอ

เอาไปเปรียบเทียบกับเสียงสัตว์ด้วยนะบางคน
บางคนบอกเอ๊ะเป็นเสียงแค่เป็นสัตว์หรือเปล่าหรือเป็นนก

อีโก้งหรือเปล่าเสียงมันคล้ายแบบเสียงร้องของเด็กเหมือนกัน

เจ้าหน้าที่ก็ยังคงต้องระดมกำลังในการค้นหาเลยฮะ
มีการใช้โดรนจับความร้อนช่วยบินค้นหาด้วยนะคุณนะ
ค้นหาไปมาเจอหนูเจอแมวเจอสัตว์เหล่านี้แหละฮะ

ยังไม่เจอเด็กเจ้าหน้าที่ก็มีแผนใหม่
ก็คือนำสุนัขมาช่วยค้นหานะครับ
โดยระหว่างที่ให้สุนัขค้นหา
บางช่วงเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกได้ยินนะ

คือมันเป็นเสียงดังแบบประมาณแอ๊ะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่พยายามเงียบหูฟัง

พอสักประมาณสามทุ่มกว่าก็มาอีกแอ๊ะนึงแบบนี้ค่ะ

เจ้าหน้าที่พอเดินไปจุดต้นเสียงก็ไม่เจออะไรเลย
คุณดูนี่เขาฟันต้นทูบจนราบแล้วนะ
แต่ยังไม่เจออะไรเลยแล้วให้สุนัขดมผ้าซิ
ไปหาซิมีเด็กหรือเปล่านะฮะคุณ
เมื่อวานนี้ใช้เวลาในการประดมพลค้นหาตั้งแต่หกโมงเย็น
จนถึงตีสามน่ะ เก้าชั่วโมง
ชั่วโมงก็ต้องยุติปฏิบัติการไว้ก่อนนะฮะ
นี่แหละครับเพราะว่าหาไม่เจอกันจริงนะครับ
เช้าวันนี้ทางด้านของกรรมการบริหารสมาคมร่วมใจนะครับ
นายชัดชัยกิติชัยก็ประสานงานไป
ยังเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยพุทธไทยสวรรค์
ซึ่งเป็นวันเวรรับผิดชอบให้เข้ามารับช่วงต่อหน่อย
เพราะเมื่อคืนกู้ภัยอีกชุดทำงานกันเต็มที่แล้ว
ทีนี้ช่วงเช้าก็ต้องมีกู้ภัยอีกชุดหนึ่งมารับช่วงต่อ
ในการระดมกำลังค้นหาต้นตอของเสียงที่คล้ายเสียงของเด็กร้องไห้ มีการเปิดเผยนะครับว่าตลอดระยะเวลาในการค้นหาเนี่ย นะฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยก็ทำงานเต็มที่ใช้ทุกวิ
ของเสียงก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงของเด็กหรือจะเป็นเสียงของสัตว์
โดยเฉพาะนกอีโก้งคุณได้ฟังเสียงนกอีโก้งมาใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้พอดิฉันเห็นข่าวนี้ฉันก็เลยไปเปิดหาเสียงนกอีโก้ง

มันก็เนี่ยก็คล้ายคือดิฉันก็ทำเสียงไม่ได้หรอกนะมัน
มันก็คล้ายกับเสียงที่ได้ฟังไปตอนต้นข่าวนี้แหละ
แต่ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรพิสูจน์ได้
สมมุตินะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดว่าเป็นเด็กร้องจริง
คือแปลว่ามีคนเอาเด็กมาทิ้งไว้เขาก็กังวลไง
ว่าตัวเงินตัวทองมันจะมาทำอะไร
มันจะมาขย่ำมันจะมาทำร้ายหรือเปล่า
ใครจะทิ้งเด็กไว้ในป่าต้นทูบอะไรแบบนี้

เจ้าหน้าที่นะฮะยังไม่ยุติการปฏิบัติการ
ในการค้นหาตามเสียงว่ามีเด็กอยู่จริงหรือเปล่านะครับ
พอกลางวันแบบนี้ตั้งแต่เช้าผ่านมาถึงกลางวัน

ใช่ค่ะนี่ข่าวนี้นี่คือดิฉันก็อยากรู้คำตอบเหมือนกันนะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องตามข่าวนี้กันต่อไปว่า
ท้ายที่สุดแล้วภารกิจของเจ้าหน้าที่จะหาเจอไหม
ต้นต่อของเสียงนี้ว่าคือเด็กจริงหรือเปล่านะ